มีเรื่องของพายุฤดูร้อน

มาตรวจสอบที่กรสินกันก่อนคุณผู้ชมนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันนี้

มีฝนฟ้าขนองเนื่องจากว่ามีลมพายุ

ก็ส่งผลให้มีบ้านบริเรือนของประชาชนเสียหายด้วยนะครับ
เมื่อวานนะครับก็มีฝนฟ้าขนอง
และลมกระโชกแรงหลายพื้นที่

มีเรื่องของ

ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีผลกระทบนะฮะนะครับ

ฟ้าผ่าลมกระโชกแรงเกิดขึ้น
ขอให้ประชาชนต้องหลีกเลี่ยงการอยู่

รวมทั้งเรื่องของใต้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่

อย่างกรสินเองมีการประกาศเตือน สิบแปด อำเภอ
เฝ้าระวังเรื่องของพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง

เรือนให้มีความแข็งแรงกันหน่อยเป็นหลังคงหลังคาอะไรก็แล้วแต่ฝาบ้านเนี่ยนะครับนะฮะให้รีบซ่อมแซมถ้าเกิดว่ามันเสียมันไม่แข็งแรงก็รีบซ่อมซะจะได้มีความพร้อมถ้าเกิดว่ามีลมพายุ
ฝนฟ้าขนองพัดมาในพื้นที่ก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่โล่งแจ้ง
ระวังเรื่องของฟ้าผ่าด้วยนะครับอาจจะเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า
นะฮะอย่าไปจอดรถใกล้กับต้นไม้ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวมันจะหักโค้นลงมาทับกันได้
หากพื้นที่ใดมีผลกระทบให้รีบแจ้งผู้นำชุมชน
เพื่อให้เข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไปนะครับ
ส่วนที่ขอนแก่นก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะฮะ
ก็มีลมกระโชกแรงต้นไม้หักโค้นหลายต้น
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอมันจาคิรีนะครับ
มีลมพัดแรงเป็นเหตุให้บ้านเรือนของรัศดรนั้นเสียหายกันไป
จากนี้ก็ยังพบว่าบริเวณพื้นที่ที่ชาวบ้านได้เตรียมไว้
เพื่อจัดงานถวายพระราชทานเพลิงสรีระหลวงปู่โสเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่วัดป่าคำแคนเหนือแรงลมเนี่ยพัดเอาเต็นต์สิบหลังพัดไปเลยครับ
ชาวบ้านเขาตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็ล้มหมดเลย
ผ้าใบก็ฉีกขาดเสียหายอย่างหนักทีเดียว
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น
ร่วมกับทางอำเภอแล้วก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน
ว่ามีบ้านเรือนของประชาชนนั้นเสียหายเท่าไหร่
ในวัดเป็นยังไงกันบ้างจะช่วยเหลือกันต่อไปอย่างไร
สำหรับอนิสงฆ์ของฝนก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่ข้อไม่ดี
มันมาชะล้างฝุ่นต่างที่เกิดขึ้นในขอนแก่น
ก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวไปแล้วว่าขอนแก่นฝุ่นหนักมาก
ใช่ค่ะจากการเผาสั่งข้าวก็ดีเผาไร่อ้อยอะไรก็ดีเนี่ย
ตอนนี้มันลดลงอย่างต่อเนื่องมันก็ยังคงมีผลดีอยู่บ้าง
เรื่องของอดิสงฆ์ของฝุ่นที่ตกลงมา
แต่ก็อย่างที่ย้ำเตือนคุณผู้ชมเฝ้าระวังเรื่องของบ้านเรือน
หลังคามันก็ปิวว่อนไปหมดเลยนะครับ